คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ค่ะก็แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
มีคลิปสองมุมเดี๋ยวให้ดูทั้งสองคลิปเลย
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสายตรวจขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่าคนร้ายนะคะ
แล้วก็ก็คือคนร้ายก็หนีเร็วตำรวจก็ตามไปแบบเร็ว
รถคนร้ายเนี่ยเสียหลักแหกโค้งพุ่งไปข้างทาง
ตำรวจจับคนร้ายได้หนึ่งวิ่งหนีไปหนึ่งเดี๋ยวไปดูภาพกันค่ะ
ยาบ้ายาบ้าแน่เลย
เฮ้ย น่ากลัวมาก มันไม่ได้ฝ่า
มันมันไม่ได้ฝ่าไงแต่มันแหกโค้ง
แล้วหูดีนะนี่นี่สิบล้อคันนั้นดีนะเบรกไว้ไม่งั้น
มันมาเร็วแล้วมันแหกโค้งมันจะเลี้ยวซ้ายไง

เห็นข้างหน้าไฟแดงแล้วสิบล้อกำลังจะตัด

ไม่น่าเลยอะสงสารเขาอะ

แต่ว่าทางคนที่เขาถ่ายคลิปเขาบอกเขาก็เป็นโจรก็แต่ก็สงสารนะ
ใช่เพราะมันเป็นลักษณะเหมือนตกลงไปไม่รู้ว่าเจ็บอะไรขนาดไหนใช่ไหม

แต่ไปดูอีกคลิปนึงเป็นจากกล้องติดหมวกของตำรวจนะคะ

คือคนที่เห็นทั้งสองคลิปอะเขาก็วิจารณ์กันนะว่าโอ้โหเหมือนยังกับหนังอะยัง
ก็แบบ คือมีคนร้ายที่หนีเนี่ยถูกจับไปคนนึงไงอีกคนนึงก็วิ่งหนี
ลงข้างทางขนาดนี้ยัง วิ่งหนีวิ่งหนีต่อได้ใช่ไหม ใช่ อืม
แสดงว่าไม่ได้เจ็บหนักอะไร เราให้ทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าให้นะคะ
คุณสุจินนรภัยทีมข่าวประจำจังหวัดราชบุรี บอกว่าโอ้ย ครับ
เหตุการณ์นี้สดสดร้อนช่วงสายสายวันนี้นี่เอง
ตำรวจที่ขี่รถจักรยานยนต์ไล่คนร้ายก็คือสิบตำรวจเอกบุรินวรรณการ
และดาบตำรวจอนุชาชมพูพันธ์สังกัดสพเมืองราชบุรีค่ะ
เดี๋ยวลองฟังตำรวจดูนะคะ
เบื้องต้นนะครับผมเจ้าที่สายตรวจของสภ.เมืองราชบุรีก็ได้ออกตรวจพื้นที่ตามปกติ
เสียงดังขับขี่มาสองคนมีผู้ขับขี่แล้วมีผู้ซ้อนมาผมก็
ต้องสงสัยว่าจะมีของผิดกฎหมาย ครับ ผมจึงได้ติดตามมาอย่างกระชั้นชิด ครับ แล้วก็

ออกคำสั่งให้เขาจอดเขาก็ไม่จอดพอไปถึงบริเวณที่เกิดเหตุตรงแยกเจตเมียน รถเขาก็จะเสียหลักพุ่งลงข้างทางไปแล้วเขาเจ็บ

หนีไปหนึ่งคนอีกคนนึงก็วิ่งไปคนละทาง ครับแล้วตัวจากการตรวจสอบ
ต้นในรถพบอะไรบ้างครับ ก็เบื้องต้นก็มีพบสิ่งของ
กฎหมายก็มีเป็นยาไอซ์ครับเบื้องต้นข้างในใต้เบาะรถ แล้วก็ตอนนี้ก็ลองดูของกลางยังไม่แน่ใจว่ามีอะไรเพิ่มไหม
ต้นก็จับจับได้จับผู้ต้องหาได้หนึ่งคนเป็นคนซ้อนนะครับคนส่วนคนขับได้รับแจ้งว่าเขาหนีไปในโรงงานซึ่งเป็นพื้นที่กว้าง
นี่ค่ะคือตำรวจบอกว่ามันก็มีพิรุษ
แล้วก็ท่อเสียงดังด้วยอะไรด้วย
ตำบลโคกหม้อไปตามถนนเพชรเกษม
แล้วคนร้ายแหกโค้งที่สี่แยกไฟแดงเจ็ดเสมียนตามคลิปอะค่ะ ครับ

จับนายสุวรรณเหลืองอ่อนอายุยี่สิบเก้าปีได้นะคะ
คนนี้เป็นคนซ้อนท้ายมียาเสพติดอยู่ที่ตัวจริงจริงครับ
ส่วนคนที่หนีชื่อว่าในเจี๊ยบอายุสามสิบแปดปี
เขามีฉายาว่าเจี๊ยบบ้านโพคนนี้เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์

คนนึงคงหนีไปไหนไม่ไกลหรอก
เร็วนี้จับได้แน่แน่ อ่าพี่ที่ถ่ายคลิปไว้ได้แล้วก็เป็นห่วงว่า
ไม่รู้จะเป็นยังไงเราดูจากภาพเราก็รู้สึกว่าไม่รู้
เจ็บหนักหรือเปล่านะ ตกลงเจ็บไม่หนัก แล้วคนหนึ่งก็วิ่งหนีไปได้ด้วย ใช่
ไล่ตามอยู่นะครับท่านผู้ชม